เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็ต้องเร่งคลี่คลายปม
มันเกิดอะไรขึ้น ผู้ชายคนนี้ปกติใช้ชีวิตอยู่ที่เยอรมนีกับแม่ ครับ ครับ
เก้า ตุลาเพิ่งเหยียบแผ่นดินไทยตอนห้าทุ่ม ปรากฏว่าเมื่อคืนสองทุ่มค่ะอืม ครับ
ถูกเผาเป็นศพแล้วอยู่ตรงป่าย่าตรงใกล้โรงเรียนนะคะ
ส่วนภาพที่เห็นหลังคุณอาริยาเนี่ยเป็นภาพที่วงจรปิดจับภาพได้
เป็นชีวิตสุดท้ายนะคุณนะก่อนที่เขาจะถูกฆ่า
ใช่ค่ะมันเกิดอะไรขึ้นเรื่องนี้ต้องไปตรวจสอบหาสาเหตุ
แต่ก่อนอื่นจะให้คุณผู้ชมดูก่อนค่ะหลังจากที่เกิดเหตุนะ
พอแจ้งญาติว่ามีคนเสียชีวิตคุณ ป้าของผู้ตายมาดูร้องห่มร้องไห้ ครับ
ขอเจ้าหน้าที่ดูแค่แขนดูแค่แค่มือก็จำหลานได้ค่ะครับ
ใช่แน่นอน ทิ้งแม่ไปอย่างนี้มาลูก มึงมึงเอาลูกมึงมาให้เขาฆ่าสิบอลมึงลูกมึงอยู่ดีๆมึงเอาลูกมึงมาจ้า ใจเย็นก่อนใจเย็น ใจเย็นก่อน โอ้โหคุณผู้ชม
นี่คือคุณป้านะคะแต่คุณป้าเรียกแทนตัวเองว่าแม่
แล้วเรียกน้ำน้ำน้ำขอเจ้าหน้าที่ดูแขน
ป้าก็จำได้เพราะป้าเลี้ยงน่ำหลานรักมาตั้งแต่เด็กอะค่ะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่พื้นที่ป่าหลังโรงเรียนบ้านแสลงโทนนะคะ
อยู่ที่ประโคนชัยของบุรีรำสองทุ่มครึ่งเมื่อวานนะคะ
มีคนไปเจอศพของนายน่ำหรือว่านายธนทัศน์จันแก่
อายุยี่สิบสามปีสภาพศพเหมือนกับโดนเผา

เพราะอะไรรู้ไหมคือข้างหลังมีรอยเป็นไฟไหม้
อกซ้ายมีรอยไฟไหม้จนขออภัยคุณผู้ชม

กลิ่นน้ำมันทั่วตรงป่าย่าคละคลุ้งไปหมดเลย
เจอกระเป๋าสตางค์ของนายธนทัศน์ตกอยู่
แล้วข้างในก็มีเงินอยู่สองร้อยแปดสิบบาท
เจอมือถือหนึ่งเครื่องบุหรี่อีกสองซอง

ใช่ ค่ะ กระเป๋า สะพายสีเขียวเนี่ยนะฮะ
แล้วลุงของผู้ตายเล่าให้ฟังนะ
บอกว่าปกติน่ำเขาจะอยู่ที่เยอรมนีกับแม่

เหยียบแผ่นดินไทยห้าทุ่มวันที่เก้าตุลา ครับ
จะมาผ่อนผันการเกณฑ์ทหาร
ทีนี้ตอนกลางคืนก็มีการตั้งวงเลี้ยงสังสรรค์กัน
ตอนค่ำหลานยังบอกลุงอยู่เลยว่า
เดี๋ยวนำไปซื้อของกินที่ร้านในหมู่บ้านแป๊บนึงนะครับ
แป๊บเดียวคุณผู้ชมมีคนมาบอกว่า
มีคนโดนเผาอยู่ตรงป่าย่าตรงหลังโรงเรียน
พอไปดูนี่เขาอ่อนเลยลุง

ญาติทุกคนบอกโอ้โหสาเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่เนี่ย
เพราะว่าน้ำเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศเอง
เพิ่งมาอยู่ได้คืนเดียวเอง
แล้วก็เลี้ยงฉลองวันเกิดให้กับภรรยา
ไม่มีสาเหตุจูงใจอะไรที่ทำให้น้ำถูกฆ่าเลย
ยังไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่เหยียบแผ่นดินไทย

ตำรวจที่สพประโคนชัยลงพื้นที่ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดนะ

ถือว่าเป็นภาพสุดท้ายของผู้ตาย
เพราะภาพนั้นจะเป็นภาพกลางคืนนี่ค่ะ
ภาพจังหวะที่นายน่ำนายธนทัศน์เดินผ่านหน้าร้านไป ครับ

นี่กล้องตัวนี้เนี่ยเป็นกล้องตัวสุดท้ายที่จับภาพเขาได้
หลังจากนั้นเห็นไหมคะนู่นไปแล้ว
หายไปในความมืดไม่รู้ว่าน่ำเดินไปไหนต่อค่ะ

ตอนที่เขาออกจากวงสังสรรค์
งานวันเกิดของภรรยาบอกจะไปซื้อของ ใช่
แล้วก็ไม่กลับไปอีกเลยนะฮะกลายเป็นศพนะครับ
ส่วนบรรยากาศที่บ้านของผู้ตาย
แม่และภรรยาก็ช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
โดยเฉพาะภรรยาวัย ยี่สิบสอง ปี
แล้วก็มีลูกสาววัยสามขวบกับผู้ตายเนี่ย
ร้องไห้ตลอดเวลาเพราะว่าทำใจไม่ได้จริง
ที่ต้องสูญเสียสามีในวันเกิดของเธอเองนะครับ
โดยนางพรพันธ์แม่ของผู้ตายบอกกับผู้สิทธิ์ข่าวทั้งน้ำตา
บอกว่าลูกชายไปอยู่กับเธอที่ประเทศเยอรมนีได้๓ปี
จะกลับมาบ้านได้วันเดียวก็เสียชีวิตแล้ว
ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรกันแน่
เพราะตั้งแต่ลูกชายไปอยู่ด้วยที่เยอรมนี

นอกจากลูกกับภรรยาที่เมืองไทยนะครับ
ไม่น่าจะมีความขัดแย้งกับใครที่เมืองไทยได้นะคุณนะ
แล้วก็เป็นไปไม่ได้ที่จะฆ่าตัวตาย

แล้วก็ติดตามตัวผู้ก่อเหตุที่ทำกับลูกเธอ
จับกลุ่มมาลงโทษให้ได้นะฮะ
มีปัญหากับคนอื่นอันนี้เราไม่รู้เลย

เขาเป็นคนที่พูดน้อยค่ะพูดถามคำตอบคำพูดน้อย สงสัย
ทำร้ายตัวเองคิดว่าไม่ใช่แน่นอน
ถ้าคนจะคิดทำร้ายตัวเอง แม่พาไปหาหมอทุกครั้งเขาก็ไป
ไปหมดก่อนที่จะมาเนี่ย ในความคิดแม่นะ
เขาไปอยู่ที่นู่นตั้งสามปีเขาไม่ได้คอนแท็กใครเลย
โทรศัพท์เขาก็เล่นน้อยมาก
ผู้เป็นแม่บอกว่าไม่รู้จริงว่ามันจะมีปมสาเหตุจากอะไร
เพราะว่าไม่เคยขัดแย้งกับใครในเมืองไทยเลย
เนี่ยคุณผู้ชมแล้วก็ทางฝากฝั่งของภรรยา
ก็เล่าทั้งน้ำตาเลยนะบอกวันนั้นน่ะเป็นวันเกิดของเธอ
ก็คือเมื่อคืนนะคะครอบครัวก็สังสรรค์กัน

แล้วเราก็ถามว่าเอ๊ะแล้วจังหวะที่สังสรรค์

ที่แบบเหมือนกับส่งข้อความมาให้ออกไปหาไหม
คือตัวภรรยาบอกว่าเธอไม่รู้
เธอไม่ได้เข้ารหัสดูมือถือของสามี
แต่ตอนนี้ตำรวจเอามือถือไปตรวจสอบแล้วนะคะ
ออกมาว่าเป็นเหตุฆาตกรรมอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คงไม่นึกว่าจะมาเสียวันเกิดตัวเอง
เขาก็คงไม่รู้ตัวเองเหมือนกันว่าเขาจะเสียอย่างนี้ค่ะ

ก็ไม่น่าว่าจะเป็นเพราะวันเกิดเราหรือว่าอะไรอย่างนี้

แต่เรามีความเชื่อเรื่องอะไรแบบแบบนี้ไหมคะ

ก็ไม่ได้มีรอยอะไรที่บอก

ไม่มีลางไม่มีความรู้สึก